ถ้าปวดหัว มีวิธีแก้ หาอะไรอร่อยทาน ยังไง ดี
เวลาเราได้ทานอะไรอร่อยแล้วก็มีความสุขคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะช่วงเช้าเนี่ยเป็นเมนูที่สำคัญเลยนะคะอย่างเมนูโจ๊กค่ะ
หลายคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยธรรมดาไปแต่คุณผู้ชมถ้าได้ลองโจ๊กร้านนี้แล้ว
ต้องบอกว่าติดอกติดใจแน่นอนไปกันที่จังหวัดสุโขทัยค่ะนี่ค่ะ
ร้านนี้เขาเปิดกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะแปดโมงเนี่ยเขาขายหมดแล้วคุณผู้ชม
ไวมาก ขายดิบขายดีมากเลยค่ะยิ่งช่วงเช้าแบบนี้อากาศเย็น
ได้ทานโจ๊กใส่ไข่ร้อนร้อนโรยพริกไทยป่นไปแบบอื้อหือ
เด็ดอร่อยแน่นอนนะคะครับบอกพี่กัดกันหน่อยร้านนี้อยู่ที่อำเภอศรีสำโรง
จังหวัดสุโขทัย ชื่อร้านคือร้านโจ๊กป้าหนูค่ะ ค่ะ
ป้าหนูบอกว่าขายดีมากจริงทำแทบจะไม่ทันเลยนะคะ
และเมนูที่ยอดนิยมนั่นก็คือโจ๊กหมูใส่ไข่ ลวก โอ อันนี้เบ สิก เบสิก โอ้ โฮ ยอด ฮิต นี่ ๆ ๆ เฮ้ย แต่คุณดูหน้าตา ก่อนเครื่อง ล้นเครื่องแน่น ขนาดนี้ มี เออแล้วหมูนี่เป็นหมูสับแบบเยอะ ๆ เลยนะคะ แน่น ๆ เลยนะ เออ เออเอออันนี้น่าจะดี ครับ ใช่ และ หมูสับนี่แหละค่ะคุณ ใบตองป้าหนูบอกว่า เป็นสูตรเด็ดอืม
ของที่นี่คือจะเอาเนื้อหมูนี่นะไปหมักกับเครื่องปรุงซึ่งมันเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านใครได้ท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

ป้าหนูเขาเปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงแค่แปดโมงครึ่งโดยประมาณเท่านั้นแหละคุณผู้ชม อะไปทานกันยิ่งช่วงหนาวๆแบบนี้ทานอะไรอุ่นๆแล้ว ครับ
โอ้โหสบายท้องสบายใจมันฟินนะคะคุณผู้ชมค่ะมีความสุขดูสิ

ของกินอร่อยๆก็เยอะเหมือนกันโอ้เนี่ยดี